ผมนึกว่าไอ้แบบนี้มันเป็นเรื่องสร้างคอนเทนต์

กรณีที่รายเดอร์มาส่งอาหาร
แล้วโดนสาวชวนขึ้นห้อง

พี่ไปเป็นห้องของหนูไป พี่ขึ้นห้องของหนูไป

แล้วก็ปัดมือทิ้งเลย โอ้โหอย่ามายุ่ง
เดอร์ เป็นแฟนกัน เขาเป็นแฟนกัน ยอดเยี่ยม อะไรนะฮะ เอาแม่คุณ
ผู้หญิงเนี่ยสั่งอาหารผ่านแอปนะแล้วปรากฏว่าเธอก็ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยเป็นคนกดรับออเดอร์
นะฮะก็เลยแกล้งแฟนนุ่มชวนขึ้นห้องบอกเดี๋ยวจะให้ติ๊บสักพันหนึ่ง
แต่ขึ้นไปรับติ๊บบนห้องนะเออนะสะกิดอยู่ตั้งหลายที
แต่รายเดอร์แฟนหนุ่มทำขึงขังใส่อย่ามายุ่งโอ้พี่เราลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้
อย่ามายุ่งนะกลายเป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มบนโซเชียลมีเดียครับ
มีคนดูถึงแปดล้านครั้งหลายคนมาคอมเมนต์แซวชอบชอบความกระแทกฝาฝากล่องอะ
ปึ้งแบบไม่พอใจอะแล้วกดเสียงต่ำอย่ามายุ่งครับนี่
เป็นผู้ชายต้องรักนวลสงวนตัวนี่
อันนี้ผมกับพี่ต้นยึดมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเยาวชน
ใช่รักนวลสงวนตัวปุ้ยอย่ามาโดน
แต่ว่ามันก็มีมุมดราม่าว่ะ ยังไงอะ

แต่เธอก็ชี้แจงบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริง
เธอบอกเธอก็กดจ่ายตังค์จากแอปพลิเคชัน
พอรู้ว่าแฟนมาส่งก็เลยเล่นแบบนี้
ลูกค้าสาวดึงตัวเข้าห้องไปเลยครับ
แล้วก็เปิดหน้าเปิดตาโชว์ด้วย

ก็ได้รอยยิ้มนะตอนแรกตอนแรกผมนึกว่าเป็นเรื่องจริง